เรื่องของการออกไปจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวต่างเราก็ย้ำเตือนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็มีเหตุการณ์หญิงสูงอายุวัยแปดสิบหกปีออกไปเผา
เนี่ยเผาไปเผามาคุณผู้ชมสำลักควันหมดสติถูกไฟคลอกเสียชีวิตครับ
ตำรวจโรงพักวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามนะฮะเข้าไปตรวจสอบนะศพของนางปุ่นอายุ แปดสิบหก ปีครับที่นอนขดฟุบอยู่ใต้รั้วลวดหนามกั้นสระน้ำที่ทุ่งนาบ้านเครือวัน
ที่ตำบลเสือโก้กของอำเภอวาปีปฐุมนะฮะสภาพศพนี่โอ้โหถูกไฟไหม้หมดเลยเสื้อผ้าก็ไหม้เกรียมแบบนี้แหละครับ
เนื้อตัวก็มีบาดแผลถูกไฟไหม้เกรียมไปหมดเลยนะครับ โดยลูกชายของนางปุ่นเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยนะนอนเฝ้าทุ่งนาคนเดียว แล้วก็ออกไปเผาต่อสั่งข้าวในทุ่งนานะครับ
แต่ไฟเนี่ยมันลุกลามขยายวงกว้างมากเลยชาวบ้านก็มาเห็นก็ช่วยกันดับ จากนั้นเนี่ยควบคุมไฟได้ในวงจำกัดแล้วนะ
แต่พอควบคุมไฟได้ไปพบร่างของแม่นอนฟุบอยู่สำลักควันนะฮะหายใจไม่ออก
ตำรวจก็สันนิษฐานว่า ระหว่างที่เยปุ่นเนี่ยจุดไฟเผาต่อสั่งข้าวน่าจะสำลักควัน นะฮะ
พยายามมุดรั้วลวดหนามหนีไฟแต่ว่าเสื้อเนี่ยไปเกี่ยวรั้วรวดหนามอีกทีนึง ออกไม่ได้
ก็เลยสำลักควันตรงนั้นหมดสติแล้วไฟมันลามมาพอดี
ก็เลยถูกไฟไหม้เสียชีวิตในที่นาของตนเองนะย้ำเตือนคุณผู้ชมแบบนี้แล้วกันนะฮะ
ก็ระวังเรื่องของการไปจุดไฟเผาไว้เป็นไร่อ้อยเป็นทุ่งนาก็ดี
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ไปคนเดียว
แล้วพยายามที่จะดับให้ได้คนเดียวเนี่ยมันอันตรายมาก
คือหนึ่งถ้าเป็นไปได้อย่าจุดอย่าเผานะคะ
เพราะว่าคือโอกาสลามโอกาสเกิดแบบนี้
คือเราอ่านมาหลายข่าวแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูเผา
จริงนะคะมันก็มีอุบัติเหตุแบบนี้หลายต่อหลายข่าวแล้ว
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันลามจริงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
คือหลายคนกลัวว่าเดี๋ยวจะผิดเดี๋ยวจะต้องรับผิดชอบ
แต่ว่ามันไม่คุ้มกันนะคะถ้าเกิดอุบัติเหตุเศร้าแบบนี้